ก็ ป้าหนึ่งนะคะก็จริงๆแล้วมี่ก็เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักพี่หนึ่งจักรวาลอยู่แล้วนะคะ
เพราะพ่อเขาเป็นหนึ่งในยูนิเวิร์สคนเดียวเท่านั้นที่มีความสามารถขนาดนี้นะคะ
แต่ว่าจะไปเฝ้าเขาเวลาเขาเล่นดนตรี
ไปขอบเวทีแล้วจะไปขอแบบอยู่ใกล้เปียโนของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นคนที่ชื่นชอบมากแล้วก็ดีใจที่ครั้งนี้พี่หนึ่งจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองค่ะ
กลัวไม่อยากจะถามอันนี้เลย
พี่หนึ่งก็ถามเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่เป็นคนร้องเพลงแบบสดไม่ค่อยเก่ง
มีก็เลยบอกว่าเออแบบขอไปให้กำลังใจแล้วกันเนาะ
เพราะว่าจริงแล้วศิลปินที่มาคือระดับท็อปของประเทศอยู่แล้วค่ะ
นี่ไงเป็นตัวถ่วงเดี๋ยวงานเขาพัง
แต่ก็ดีค่ะดีใจมากก็วันนี้ก็เห็นคนมาครับข้างเยอะมากเลยค่ะ

ใจไว้ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกพี่หนึ่งก็เป็นคนน่ารักอะ

เป็นไงบ้างครับมินนี่คืนนี้ชีวิตคู่ ก็ดีค่ะชีวิตนี้เออ ราบรื่นเรียบๆดีค่ะ
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้หวือหวาอะไรมากค่ะ

ลุ้นให้ไม่มีน้องสักที ทุกคนลุ้น
นี่ก็ลุ้น เต็มที่

อีกสักสามสี่เดือนอะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ปรึกษาแพทย์ค่ะเมื่อวานก็ไปหาคุณหมอค่ะ
ก็แล้วแต่เบื้องบนจะส่งมาแล้วกันค่ะ

ไม่มีค่ะงงมากเลยค่ะเพราะว่าแทมมี่กับพี่หนุ่มไม่มีทั้งคู่ไม่มีใครมีปัญหาเลย
กันมานานแค่ไหน สิบ

เออ
ก็ปรึกษานะอย่างชมนี่ก็ปรึกษา
ชมก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะมี่ทำงานเยอะเกินไป
แล้วก็พักผ่อนน้อยมากอะค่ะ

บางทีมันแบบเราไม่ได้นอนแล้วมันก็เครียดต่อเนื่องแล้วมันหลายอย่างแล้วมันก็ตึงไปหมด
ในเรื่องของเวลาว่าถ้าจะประมาณนี้

แต่ก็อาจจะลดลงบ้าง
มีไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างเนี่ย

พี่ก็บินไปพม่งพม่า

พี่หนุ่มไม่ได้อยากมีน้องขนาดนั้นนะคะ

เราก็เป็นไปตามธรรมชาติแล้วแต่ฟ้าจะอยากให้เรามีหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไรเราก็ทำใจได้ค่ะ
ก็ใช้เวลามาปีนึงทำใจแต่ก็โอเค
พี่ไม่คิดจะทำเลย หรือว่าตอนนี้ยังไม่คิด เออเอางั้นดีกว่า ไม่อยากบอกว่าไม่ทำเลย เพราะว่าเผลอๆแบบ อีกแต่อีกสี่เดือนอีกสี่เดือนร้องไห้อยากทำขึ้นมา

ค่ะ จ้าพี่จ๋า อินเสิร์ตนะ
กะเหรี่ยง